ทุกผู้ชมครับมีศึกเพื่อนบ้านเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะครับ
สืบเนื่องมาจากเรื่องของขี้แมว อ่าคือมีแมวเนี่ยมันไปไปถ่ายทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ค่ะ
แล้วเขาก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันตามไปว่ากันอะไรกัน
สุดท้ายเนี่ยนะฮะบ้านหลังหนึ่งเป็นธอมนะเป็นสาวหล่อซึ่งความจริงก็คือผู้หญิงนั่นแหละ
อีกหลังนึงเนี่ยที่เขามีปัญหากันเป็นแม่นะครับแต่ลูกชายออกมาจัดการสาวหล่อคนนี้แทนแม่
คือเรียกว่าต่อยเขาแบบไม่ยั้งแบบเลือดแบบเต็มหน้าเลยนะฮะ

นี่
คนที่อยู่ด้านบนนี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
คือที่ใบหน้าของน้องผู้หญิงเสื้อ

คือเห็นแดงนี่ตอนหลังที่ถูกต่อยไปแล้วเนี่ย
จะเป็นเลือดทั้งนั้นเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ถูกวัยรุ่นชายเสื้อขาวมาต่อยแบบไม่ยั้งเลยเนี่ยนะฮะ
อันนี้ตอนแรกนะแต่ถ้าดูตอนแบบโอ้โหตอนสุดท้ายที่แบบ
ท้ายคลิปนี้จะ เลือดจะเต็มหน้าเลยนะฮะ

วัยรุ่นสาวข้างบ้านซึ่งเป็นธอมคนนี้เนี่ยแต่เขาคือผู้หญิงนั่นแหละ

หลังจากที่ แม่เนี่ยถูกว่าเรื่องแมวเนี่ย ไปถ่ายทิ้งอยู่ที่หน้าบ้านเขา
แล้วมันก็กลายเป็นการทะเลาะวิวาดกันนะตะโกนด่ากัน
สุดท้ายเนี่ยนี่ฮะต่อยเขานับไม่ถ้วนเลยนะครับ
ตอนที่แยกวงออกมาแล้วก็ยืนกันอยู่เนี่ยแล้วก็ยังถ่ายคลิปอยู่เนี่ยตอนหลัง
หลังเนี่ยจะเห็นว่าแบบเลือดนี่เต็มแบบแดงเต็มหน้าเลยนะครับ
ส่วนแม่ของวัยรุ่นชายคนนี้เนี่ย ก็พุ่งเข้าไปหาเพื่อนของฝั่งสาวธอมนะฮะ
ด้านในบ้านนู้นเลยนะฮะ แล้วก็ไปรุมตบกันอยู่ในบ้านนะ ค่ะ
จนต้องมีคนมาแยกแล้วก็ดึงตัวออกมา
เดี๋ยวคลิปนี้จะเห็นตอนที่เขาดึงออกมาจากด้านในอีกนะ
ความจริงเนี่ยทะเลาะกันอยู่ข้างนอกแล้วดึงออกมา
แล้วเข้าไปข้างในแล้วทะเลาะแล้วดึงออกมาอีกนะครับ
หลังจากเกิดเหตุนี้นะครับมันยังมีเหตุการณ์ต่ออีกนะครับ
นี่ ผู้หญิงตบกันอยู่ กลางถนนในหมู่บ้าน
เพราะไม่พอใจที่แม่ของเธอเนี่ยถูกทำร้าย
อีกฝั่งก็ไม่พอใจที่สาวธอมถูกทำร้าย
เลยมาตบกันอยู่ตรงนี้นะแต่คราวนี้ไม่มีรุมแล้ว
แต่สองฝั่งก็ไม่ห้ามกันเลยนะครับ ส่งเสียงเชียร์เสียงด่ากัน
แล้วแต่ละฝ่ายก็พากันโทรศัพท์อีกเรียกพักพวกมาช่วยอีก
ก่อนจะมีวัยรุ่นชายจากฝั่งของสาวธอมเนี่ย
ถือปืนออกมาคมคู่ ที่เราวงแดงเอาไว้เห็นไหมฮะ
ถือปืนออกมาขู่ อ่า นี่ครับคู่กรณีอีกฝั่งหนึ่งก็บอกเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะ
คนที่ถือปืนก็เลยนี่ไปกับคนที่ขี่จักรยานยนต์ก็ขี่หนีออกไปเลย

พี่เป๊กจัดการแล้วใช่ไหม ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีลูก คุณจำได้ไหม ไม่เป็นไรลูก กลับบ้านไป โอ้ยพ่อน้องใหญ่ด้วยค่ะ พ่อน้องใหญ่ด้วย อ่านี่ฮะ
คือความจริงแล้วทางฝั่งของเพื่อนของ
ทางฝั่งสาวธอมที่เขามีปืนแล้วขี่จักรยานยนต์ออกไปเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งก็จะตามนะฮะแต่ก็ห้ามกันไว้นะ
โอ้โหไม่อย่างนั้นไม่รู้จะบานปลายขนาดไหน
เอาเป็นว่าต่างฝ่ายต่างก็อัดคลิปกันไว้หมดเลยทั้งสองฝั่ง
ชุนละมุนวุ่นวายไปหมดนี่ไม่รู้ใครเป็นใคร
จากนั้นไม่นานฝั่งเพื่อนสาวธอมก็เอาคลิปที่วัยรุ่นผู้ชายถือมีดสปาต้า
วนเวียนอยู่ในพื้นที่เนี่ยมาเป็นหลักฐาน
ว่าทางฝั่งคู่กรณีนี่ก็ถือมีดสปาต้านี่แบบเนี้ย
แต่งตัวแบบนี้ มาเดินวนเวียนมาขู่อยู่แถวซอยอยู่เหมือนกันแถวหน้าบ้าน
ทางฝั่งเพื่อนของเธอก็เลยเหมือนกับรู้ข่าวก็มาช่วยกัน
แต่เอาปืนมาด้วย โอ้โหนี่ฮะ ทุกผู้ชมครับ
เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะโสธนาธานีที่ตำบลหน้าเมือง
คุณเรนูยงโพธิอายุสามสิบแปดปีนะครับ
เธอบอกว่าเธอกับเพื่อนบ้านมีปัญหาเรื่องแมวจรนะ
คือคุณเรนูเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยให้อาหารแมวจร
ทีนี้แมวจรที่เธอคอยให้อาหารอยู่เนี่ย
มันก็ไปอึไปฉี่อยู่หน้าบ้านคู่กรณี

เขาก็ไม่พอใจก็มาต่อว่าด่าทอเธอ
แล้วก็มากล่าวหาถึงขั้นว่าแม่เธอเป็นหนี้แบบนั้นแบบนี้
ทีนี้เมื่อฝั่งคู่กรณีเนี่ย อ้าง
แล้วก็ออกมา กล่าวหานะมาหาเรื่องตามคลิปที่เกิดขึ้น
ทำให้ลูกชายของเธอเนี่ยต้องออกมาออกมาปกป้องเธอ
เพราะอีกฝั่งเธอบอกนี่เห็นไหมอีกฝั่งอะ
ถือเสียมอยู่ในมือ ลูกชายเธอเลยต้องมาปกป้องเธอ แหมแต่ทีนี้ไอ้ปกป้องเนี่ยสาวหมัดเขาไม่ยั้งเลยอะ ค่ะ
ลองฟังคุณเรนูเขาหน่อยแล้วกันนะฮะ
เราก็เลยเห็นลูกวิ่งเข้าไปเราก็เลยวิ่งตามลูกไป แล้วก็มีเหตุการณ์อย่างที่ในคลิปเห็นนะคะ
ลูก ใช่แล้วก็คือชุนละมุนตีกันลูกเราก็ตีพอตีเสร็จปุ๊บ ยื้อยุดฉุด
ทางนู้นเขาไปแจ้งความเพราะว่าทางนู้นเขามีเลือดมีอะไรของเขาเนอะเขาก็ไปแจ้งความ
ลูกชายเราก็เลยตามไปแจ้งความสักพักนึงเหตุการณ์ที่สอง
ลูกบ้านเนี่ยเขาก็ยังไม่ไปเขาก็โทรตามพวกนักเรียนมาอีกประมาณยี่สิบสามสิบคนได้อะมาหน้าบ้าน
ทั้งลูกเราอะเขาก็เป็นนักเรียนเขาก็เลยโทรตามเพื่อนเขามามันก็เลยเกิดการชุลมุนและเด็กก็เลยตีกันตรงนี้
ทางคุณเรนูก็ยอมรับว่าฝั่งของลูกชายตัวเองนี่ก็ไปตามเพื่อนที่มีมีดสปาต้ามาช่วยเหลือด้วย
แต่ก็เพราะว่าอีกฝั่งมีปืนนะหลังเกิดเหตุเธอก็ไปแจ้งความที่สพเมืองฉะเชิงเซาเอาไว้แล้ว
แต่ทางฝั่งคู่กรณีเขาก็บอกว่าก็อีกฝั่งเอามีดสปาต้ามาก่อน เขาก็เลยต้องตามพวกมาช่วยเหมือนกัน
ก็มีปืนมาเอาเป็นว่าเราก็พยายามจะติดต่อทางอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งก็มาแจ้งความเอาไว้แล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวก็ต้องรอการสืบสวนสอบสวนการเรียกมาสอบปากคำของทางตำรวจ
ว่าแต่ละฝั่งเนี่ยยังไงกันใครผิดใครถูกใครแจ้งข้อหาใครแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง